ไปดูกันต่อที่เรื่องของคนที่มีไอเดียดี
หนุ่มคนนี้นะคะเป็นอดีตวิศวกรอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
พิการขาแต่ว่าไอเดียเจ๋งมากนะคะ
ประดิษฐ์เครื่องยกคนพิการระบบไฟฟ้าแทนรถโยก
ช่วยทำให้อำนวยความสะดวกให้คนพิการเวลาจะขึ้นลงเตียง
จะไปเข้าออกห้องน้ำได้สบายเลยค่ะ
นี่นะคะเรียกว่าพิการแต่ตัวแต่หัวใจไม่พิการจริงค่ะ
เครื่องยกคนพิการระบบไฟฟ้านี่เป็นผลงานของนายคำรณมะนาวหวาน
อดีตวิศวกรอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
ที่เรียกว่าชีวิตผกผันแบบไม่ทันตั้งตัว
จากอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อหลายปีก่อน
ก็เลยทำให้กระดูกทับเส้นประสาท
ร่างกายท่อนล่างไร้ความรู้สึกมาจนถึงทุกวันนี้
ก็ต้องปรับตัวปรับใจกันอยู่พอสมควร
แต่เมื่อลุกขึ้นมาสู้นะคะ
ความพิการทางร่างกายก็ไม่ได้ฉุดรั้งความสามารถ

โดยการนำรูปแบบของรถโยกมาทำ
ที่เคยเห็นในจังหวัดนครปฐมมาทำเป็นเครื่องยกคนพิการระบบไฟฟ้า
ใช้เหล็กกล้าไม่เป็นสนิมและใช้มอเตอร์กระแสตรงมาทดเฟืองเกียร์
ก็ทำให้ยกน้ำหนักได้ถึงสี่ร้อยกิโลกรัม
โอ้คนที่น้ำหนักเยอะก็ไม่เป็นไรนะ
ใช่ค่ะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้นะคะ
แต่ว่าผสานกับเทคโนโลยีกับไอเดียก็สามารถทำงานได้นะคะ
ประโยชน์ของเครื่องยกคนพิการนี้
สามารถใช้ยกร่างคนพิการที่เดินไม่ได้ให้ลงจากเตียง
หรือยกจากที่นอนไปเข้าห้องน้ำ
หรือหลังจากคนพิการอาบน้ำหรือทำธุระเสร็จ
เครื่องนี้ก็ยกกลับมาที่เตียงหรือยกกลับไปที่วิวแชร์ได้สบาย
คือปกติเราก็ต้องใช้คนหิ้วคน หาม โอ้โห ใช่ ค่ะ
ถ้าเกิดว่า ค่ะเป็นผู้สูงอายุหน่อยก็จะลำบากอะนะคะ ทุ่นแรงได้ดีนะ
แต่ว่าเครื่องนี้ก็จะช่วยทุ่นแรงได้มากเลย
สำหรับนายคำรณนี้นะคะทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการคนพิการ
ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการ
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ทำงานมากว่าสองเดือนค่ะ
หน้าที่ก็คือเน้นตรวจซ่อมวิวแชร์ให้คนพิการฟรี
แต่ทีนี้ก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถมาทำเครื่องไม้เครื่องมือนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ
เครื่องยกคนพิการระบบไฟฟ้านี้นะคะ
ประดิษฐ์ขึ้นในต่างประเทศขายคันละกว่าสองแสนบาท
แต่ว่าสำหรับเครื่องยกที่สร้างขึ้นมานี้มีราคาเพียงแค่สี่หมื่นบาทเท่านั้นค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือญาติพี่น้องก็แล้วแต่
สอบถามเลยหมายเลขเราปรากฏให้บนหน้าจอนี้แล้วนะคะ
เออเป็นไอเดียที่ดีนะคะ
ช่วยกันให้คนพิการเขาได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าทุ่นแรงแล้วก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวก
ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงด้วยนะคะ
ก็ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะตามเบอร์ที่เราขึ้นให้นะคะ